รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ค่าแรงวันหนึ่งก็สี่ร้อยบาท
เลี้ยงทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเจ็ด ชีวิต

คนที่สามก็คือพี่สาวผมเอง

แม่นี่ก็ป่วยเป็นเบาหวานไทรอยด์ข้ออะไรอักเสบเสื่อม
แล้วก็ตาแกก็ฝ้าฟาง
แล้วก็ยังมีหมาอีกสิบสามชีวิต
ยังมีแมวอีกเกือบสี่สิบตัว
ไหนจะค่าหมอค่าอะไรดูแลไป

เงินแทบไม่มีติดกระเป๋าไปไปทำงาน
ก็หนักเหมือนกันแต่เราก็อดทนได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้อง

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
ก็แน่นอนที่สุดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
วันเลย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ช่อง สามสิบสอง พบกับเราสองคน
และนักสู้ชีวิตได้ในรายการร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง สู้ ชีวิต ลูกทุ่ง สู้ ชีวิต
มาดูเรื่องราวของเรานักสู้ชีวิตนะครับ
ว่าจะรันทดกันแค่ไหนเราจะช่วยกันได้แค่ไหน
และที่แน่นอนที่สุดร้องครบสิบเพลงนะครับ
ไม่ผิดเลยเนื้อถูกต้องหมดไม่ต้องร้องดี
ไม่ต้องร้องเพราะรับไปเลยนะครับ

เสียใจ

โอ้โหเชียร์กันเรียกว่าเป็น Talk of the Town กันเลยทีเดียวนะครับ
คุณดาวนะฮะร้องจนถึงเพลงที่แปด
นะฮะ แปลว่ายังน้ออายกับอาการเปลี่ยนไปหลายตา
บ่จบบ่หายแต่อายเหินห่าง
คือเป็นลายตั้งแท่นอ

แปลว่าหยังน้ออ้าย กับอาการเปลี่ยนไปหลายตา

ค่ะ นั่นคือสู้เพื่อลูกแต่นักสู้ของเราวันนี้ค่ะ นะฮะ ครับ
เขาก็สู้เพื่อชีวิตห้าสิบเจ็ดชีวิตค่ะคุณผู้ชม
อาจจะสงสัยว่าทำไมญาติพี่น้องลูกหลานเขาเยอะขนาดนั้น

ผมชื่อนายสมควรนามสกุลวิหารโส ชื่อเล่นแกะ
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อยู่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ผมมีอาชีพรับจ้างทำงานก่อสร้าง
เช่นฉาบปูนเทปูนปูกระเบื้องขนหินขนทรายงานเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างทำได้ทุกอย่าง
ได้ค่าแรงวันหนึ่งก็สี่ร้อยบาทเลี้ยงทั้งหมดประมาณห้าสิบเจ็ดชีวิต
คนที่หนึ่งก็ตัวผมเอง คนที่สองก็คือเมียผมเอง
ชื่อโกะอายุห้าสิบปี เป็นเนื้องอกที่มดลูกจ้ะ
แล้วก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช หมอก็เลยผ่าตัดทั้งมดลูก
ข้างซ้ายและข้างฝาแล้วก็ไส้ติ่งออกสามอย่าง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้ทำงานหนักไม่ได้จ้ะ
ปวดหัวเขาจะหน้ามืด พี่สมควรเป็นคนดีจ้ะ
ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ช่วยเหลือทุกอย่าง
เวลาเราเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็จะไปดูแล
ปวดขาแทนที่เราจะต้องนวดให้เขากลับไปทำงาน
เขาต้องมานวดขาให้พี่อีกต่างหาก
อายุหกสิบปีขาของแกเนี่ยโก่งสองข้าง
ตอนคืนเวลานอนแกปวดทรมานอย่างนั้นแหละ
ตำควรเขาเป็นคนดีเขาดูแลพี่มาตลอด

ต่อไปก็มีแม่อายุเจ็ดสิบหกปี
แม่นี่ก็ป่วยเป็นเบาหวาน ไทรอยด์ข้ออะไรอักเสบเสื่อม
แล้วก็ตาแกก็ฝ้าฟาง
แล้วก็ยังมีหมาอีกสิบสามชีวิตที่เราจะต้องเลี้ยงดู
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงหมาของผมย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
มีวันหนึ่งเรานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งมันวิ่งวิ่งมาหาเรา
เราก็สงสารมันไง เราก็เลยเอาข้าวให้มันกิน
พอให้มันกินปุ๊บมันก็ไม่ไปไหนเลยมันก็อยู่กับเราเนี่ย
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาคงคิดว่าบ้านสมควรเนี่ยเลี้ยงหมา
เขาก็เลยเอาหมามาปล่อยที่บ้านเรา
จนบ้านเราตอนนี้ หมาเยอะแยะไปเลย
รวมไปรวมมาหมาสิบสามสิบสี่ตัวตอนนี้อยู่กับเรา
ยังมีแมวอีกเกือบสี่สิบตัว
ก็เหมือนกับทำนองกับหมานี่แหละ
ก็เลี้ยงไปมาปล่อยไปมาให้เราเลี้ยงก็คงคิดว่าเราเลี้ยงอะ

พอไปถึงวัดถึงสถานที่เราอยากจะปล่อยเนี่ย

มองหน้ามันแล้วก็เกิดความสงสาร
ผลสุดท้ายก็ต้องจำใจเลี้ยงมันไปจนทุกวันนี้

เราก็ต้องดูแลเขาไปจนกว่าเขาจะตายไป

พอเราเปิดมาเอากรรไกรเนี่ย

มันมีหนอนอยู่สี่ห้าตัวติดออกมา

ถ้าผมไม่เอากรรไกรตัดขนตามขามันออกอะ

มันลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำหน้าบ้าน
ก็เลยเอาเรือออกไปอุ้มมัน
พออุ้มมากลายเป็นหมาพันธุ์อะไร

ผมก็เลยต้องเลี้ยงมันอีกตัวนึงเนี่ย

เลยตั้งชื่อมันชื่อไอ้ปุยไอ้ปุย

มาก็ร้อยหนึ่งค่าข้าวค่าอะไรแล้วก็เหลือสองร้อย

ไหนจะค่าหมอค่าอะไรดูแลไป

เงินแทบไม่มีติดกระเป๋าไปไปทำงาน

ก็ขอให้เราเลี้ยงเขาไปจนเขาตายกันแล้วกัน

เราเลี้ยงมานานไงแบบ

ตวงก็อายุสิบกว่าปีอย่างเงี้ย

วันนี้ผมก็ทุกข์ใจเรื่องหนี้

เงินสองร้อยที่เราเหลือมันก็ ต้องแบ่งไปให้เขา
เป็นค่าดอกเขามากกว่าหมื่นกว่าแล้วจะสองหมื่นแล้วดอก
เรายังไม่ค่อยไม่ค่อยพอใช้ใช้เขาอะ
ก็หนักเหมือนกันแต่เราก็อดทนได้

ถ้าสักวันหนึ่ง ผมมีโอกาส
มีโอกาส ได้ไปไหนสักที่หนึ่ง
ผมอยากจะเอาเงินเนี่ย ไปใช้หนี้ที่เรากู้เขาม
มาพบกับเขานะครับชายหนุ่มคนนี้คุณสมควรครับ
เพื่อห้าสิบเจ็ดชีวิตที่แบกไว้ทั้งกายทั้งใจขอสู้ไม่ถอยเชิญครับ

ตรงกลางเลยครับคุณสมควรนะครับจากสุพรรณบุรีนะครับ
หนุ่มผู้ใจบุญที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพชีวิตไปเมื่อสักครู่
วันนี้มากันทั้งหมด

เมื่อกี้เห็นมาสี่มาสี่ชีวิตมาสี่ชีวิตชีวิตหนึ่ง
นี่ครับคุณสมควรอีกชีวิตอยู่ข้างล่างภรรยานะครับคุณโกะนะครับ

และอีกสองท่านนะฮะ ค่ะ
อยู่ในกรงนะคะสองชีวิตนี่ชื่ออะไรบ้างคะพี่
ตัวตัวแดงเนี่ยชื่อไอ้ปุย ไอ้ตัว ขาด้วนตัวนั้นชื่อไอ้จู ปุย ปุย

คุณจูก็เป็นเป็นสองท่านที่มีเรื่องราวที่ที่อยู่ในภาพชีวิตนะฮะ
ท่านหนึ่งลอยน้ำมาท่านหนึ่งอยู่ในตะก้าผลไม้ โดนเข่งครอบ
ก็เดี๋ยวมีคุณสมควรหนึ่งมีภรรยาคุณโกะสอง
มีพี่สาวอีกคนหนึ่งสี่ สาม ไม่ได้มา
แล้วก็คุณแม่ สี่มนุษย์สี่แล้ว ที่เหลือห้าสิบเจ็ดเหลืออีกห้าสิบสามแม่ครับ มนุษย์สี่

พี่สมจุดกำเนิดของการเลี้ยงนี่มายังไงอะคะพี่
แรกเราก็ไม่ได้อยากจะรักสัตว์รัก
ทีนี่เลี้ยงสัตว์อะไรมาบ้างก่อนหรือเปล่า

มีหมาเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
หมาตัวแรกพี่พี่สมมาจากไหน
ตอนแรกก็เราเขาก็มาปล่อยเนี่ยครับ
ก็คือเดิมทีไม่ได้มีไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงสัตว์อะไรเป็นเดิมทีอยู่แล้ว

ทีนี้ห้าสิบเจ็ดชีวิตเนี่ยจำได้หมดไหม

ว่าตัวไหนชื่ออะไรอะไรยังไง ได้ครับ ตัวไหนน่าสงสารสุดพี่สม ก็

จูเนี่ยแหละครับ ไอ จูที่ว่าที่ว่าที่ว่า ที่ว่าคนที่คนเอามาปล่อยนะไอ้จูเลยจ้ะ จูเนี่ยนะ ขนฟูเนี่ยนะทำไมถึงน่าสงสารสุดคะ
ปล่อยยังไงฮะ เอาปล่อยคือว่าเอาตะกร้าเนี่ยมาครอบ
ทิ้งไว้ที่วัดทีนี้พอไปเปิดปุ๊บ กลิ่นมันก็เน่า
นะมันมีมีกลิ่นอะแล้วพี่สาวก็

ไม่กิน สองวันแล้ว ครับมันป่วยแล้วทีนี้ก็มา ป่วย

เขาบอกว่าเอามาเถอะเอามาก็พายเรือใส่จับใส่ลงเรือมา

ทีแรกผมก็เดินไปเดินมาก็ไม่สนใจมันหรอก
สี่ขา เพราะขนเขาฟูนี่เราก็ไม่เห็นลักษณะเขาเยอะ มี
มีวันหนึ่งมาอยู่มาอยู่บ้านสองวันแล้วผมก็ไปจับขาดู
เฮ้ยนี่มันมันไม่ใช่ขาบวมมันเป็นขน
ผมก็ว่างอีกวันหนึ่งก็นั่งตัดขนเลย
เอาผ้ามาปิดกันไกลเราธรรมดาเนี่ยเราตัดไม่เข้า ค่ะ
เพราะขนมันเหนียว ผมไม่เพราะเราไม่เคยเลี้ยง เหนียว
ครับผม ก็ไปเอากันไกลเล็กๆอะตัดพอผ่าแบะออกมา
หนอนเนี่ยตามลำตัวมันหล่นมาสี่ห้าตัวผมตกใจ
แล้วทีนี้ไอ้ขาหลังข้างซ้ายข้างขวานะ มันขาดไปแล้ว ค่ะ
จากข้อต่ออย่างนี้ก็ขาดแต่เป็นขาดนานหรือยังยังเป็นแผลอยู่ไหม
เจ้าของเขามาทิ้ง ตอนนี้เขาคงรักษาไม่ได้ใช่ไหม
ทีนี้เราก็โชคดีไป จะเอามาเลี้ยง โชคดีแล้ว
นี่ระหว่างที่พี่สมคุยอยู่นะเขาหันหน้าหาเสียงพี่สมด้วยนะคะนี่เล่นกล้องด้วยเล่นกล้องด้วยเป็นไง เจ้าจูนะฮะตัวที่
ก็คือคุณคุณปุ๋ยตัวนี้มาแปลกสุด

คือดูลักษณะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ผมว่าตัวนี้น่าจะหลุดมาไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเป็นหมาดูมีสกุลลุนชาติมากเลย

ดีใจจะกอดเล่น
เขารักของเขาไงไม่สนใจคนอื่นเลย

อุ้ยไป พี่สมพี่สม

ได้ไหมคะเขาตามไหม เรียก ดิอะ มามามานี่มา ลื่นเนี่ยมามา ตรงนี้ เราลูกมา โอ้เขา ลื่นลื่น ลื่นลื่น โอ้

ไม่มีการส่งเสียงงอกแงกให้รำคาญหูเลยนะคะ

แล้วเวลาพี่เรียกเขานะเขามองดูสายตาดิเขามองพ่อเขาเห็นไหม
ดูดูดิเขาเอียงมองตาม
นี่ก็คือสองตัวในจำนวนสิบกว่าตัว

ค่าอาหารนี่นะ

ก็เรากินยังไงมันก็กินอย่างนั้น

แล้วพี่สมก็มีภาระหนี้แล้วว่าเราไม่มีตังค์ทำไงกันพี่
กินยังไงตั้งห้าสิบเจ็ดชีวิต

ไม่มีบางที พระให้ กับข้าวที่กินได้แล้วก็เอากับข้าวที่วัดมากินด้วย เอามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วย
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดจ้ะเอาข้าวที่วัดมากินบ่อยไหมพี่โก

ประจำก็คือที่วัดก็รู้ว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเยอะ
เพราะว่าตังค์ที่เรามีนิดหน่อยน่ะเราต้องไปซื้ออาหารให้หมากับแมวกิน

พอสักทุ่มเนี่ยมันจะไปแง่นที่ตู้กับข้าวแมวอะ
มองจะกินอาหารบางทีก็น้ำตาไหลนะบอกว่าวันนี้แม่ไม่มีตังค์ซื้อให้นะ
หนูอดไปก่อนนะมันก็มาเงี้ยวเงี้ยวเต็มนั่งล้อมจะกินจ้ะ
จากคนไม่เคยเลี้ยงเลยพี่โกะพี่พี่สม
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาติดอยู่ในบ่วงรักสัตว์ได้ขนาดนี้พี่
ไม่เคยคิดนะแต่เราคิดว่า เขาก็มีชีวิต เนาะ เราก็ต้องให้เขากิน ค่ะ
เรียกได้ว่ารักกันอย่างหมดหัวใจเลยทีเดียว
วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เกมการแข่งขันนะคะ
ไม่รู้ว่าพี่สมอยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิตเท่าไหร่
อยากเอาไปทำอะไรบ้างอยากสู้เพื่อใครบนเวทีของเรา
เอาละครับต้องถามกันแล้วครับ
มารายการของเราครับคุณสมควรร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตคุณสมควร
ต้องการเงินทุนจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

หกเนี่ยหนึ่งแสนบาท

รู้สึกได้รับ

วันนี้พี่สมต้องใช้โอกาสให้เต็มที่นะคะ
เพื่อครอบครัวทั้งห้าสิบกว่าชีวิตของพี่สม
นะคะพร้อมไหมที่จะฟังอินโทรเพลงแรก

เป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการของเราที่จิตใจสวยงาม
จิตใจสะอาดอย่างบริสุทธิ์จริง
ขอให้พี่สมโชคดีกับเกมในวันนี้นะคะ ครับ ครับ ครับครับผม ก็มา
เริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับ เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงแรกของพี่ค่ะเพลงเปิดประเดิมค่ะ

พอไหวครับแต่ก็นานเหมือนกัน

โอ้แสดงว่าเป็นเพลงเก่ามาก ครับ นะฮะ

เรื่องร้องเพลงคุณสมควรเป็นไงบ้างอะไหนถามกัน นิดนึง ก็ ไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่ก็ฟังได้แล้วก็ ร้องได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไม่ใช่แบบสายร้องประกวดมาอะไรมาแต่ว่าพอร้องได้ ของเราเนี่ยเอาแบบว่าเนื้อถูกอย่างเดียว พอฟังได้
ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องให้มันดีลูกคงลูกคอไม่เอาเอาเนื้อถูกต้องอย่างเดียว ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจตื่นเต้นไม่ไหวแล้วตัวช่วยมีค่ะ ตัวช่วยมีนะครับใช้ได้ตั้งแต่เพลงนี้เลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเพลงแรกนี้นะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับต้องเล่นอย่างเดียวเพราะยังไม่มีเงินเก็บนะครับ

ไม่ใช้ก็ขอให้พี่สมโชคดี ถ้าอย่างนั้นก็ ต้องร้องให้ถูกต้องจนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับคุณสมควรขอให้
ผ่านเพลงแรกนี้ให้ได้นะครับอย่าให้

ครับ อะมา

ค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้
ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ยพ่อ
ยน้องเอ๋ยจะรู้
หรือเปล่า
ว ตั้งแต่วันนั้
สมาธิพร้อมเพลงที่๑เพลงมาครับ

หาเจ้าทั้งเย็นและ
เช้า ค่อนคืน จึงหยิบ
รูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สื่น
พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืน
พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้

โทรมากรุงเทพ
เที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป
ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเข็นใจ
หวังเก็บเงินไปแต่งกับเธอ
อ
จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อ
อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ
พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง
คิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ
ส่วนพี่สิเพ้อ
คิดถึงอย่างแรง
แล้วเวลาถ้าระหว่างไม่มีเงินกินคนกับสัตว์เลี้ยงใครได้กินก่อน
ก็ต้องซื้ออาหารให้แมวก่อน
มันพูดก็พูดไม่ได้เราก็ มองด้วยสื่อของเราอะ
เราก็ต้องไปซื้อมามีสิบบาทยี่สิบบาทก็เอาตังค์ไปทั้งที่เราไม่มีเราก็ต้อง
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต